ช่วงนี้เนี่ยมันมีวิกฤตเกิดขึ้นมากมาย
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของพิษโควิดสิบเก้า
มีคนตกงานเยอะแต่ผู้หญิงคนนี้ตกงานแบบฟ้าผ่ามากเลย
ทำงานมาแปดปีประวัติทำงานก็ดี
แต่เธอตั้งคันเธอก็ลาคลอด
ลาคลอดประมาณไม่ถึงเดือนเพิ่งคลอดลูกเลี้ยงลูกได้แปดวัน
จู่มีคนโทรมามาเซ็นใบลาออกด้วยนะ
เดี๋ยวให้เงินค่าลาออกเนี่ยหมื่นสอง

เฮ้ยสิทธิ์ละคลอดตามระบบประกันสังคมก็มีนี่
นั่นสิเธอก็ช็อกมากอ้าวฉันก็ลาตามระเบียบของ กฎหมายแรงงานนะนะ
จะลาได้แค่เดือนกว่านะเลี้ยงลูกได้แค่แปดวัน
แต่กับการทำงานแปดปีโดนให้ออกจากงานนะ
ต้นเรื่องสามีของผู้หญิงคนนี้ไปโพสต์เอาไว้บอกว่า
แฟนผมเพิ่งคลอดลูกได้สองวันครับ

เอาเงินหมื่นสองไปคือเลิกจ้างนะ
แล้วก็แฮสแท็กลาคลอดอยู่แท้
ทำโรงงานนี้มาแปดปีใครโดนแบบนี้บ้างครับนะฮะ

แล้วก็แฟนเขาที่เป็นผู้เสียหาย
คนนี้ก็คือคุณวิลัยลักษณ์อายุยี่สิบเจ็ดเท่ากัน
เพิ่งคลอดลูกได้แปดวันเองเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่เลยนะฮะ
ฝ่ายหญิงบอกว่าทำงานที่บริษัทนี้ที่ชนบุรีมาแปดปีแล้ว
เธอก็ท้องขึ้นมาลาคลอดตามสิทธิ์ของบริษัทคือมันได้เก้าสิบแปดวันนะครับ
จนกระทั่งคลอดลูกหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
วันรุ่งขึ้นบริษัทโทรมาเลยครับ

รบกวนคุณวิลัยลักษณ์นะมาเซ็นใบละออกด้วย
เราจ่ายให้คุณชดเชยหนึ่งหมื่นสองพันบาท

คลอดลูกทำงานมาแปดปีจู่โดนไล่ออกครับ
ทั้งทั้งที่ทำตามกฎการลานะฮะ
ก็เลยไม่ยอมไปเซ็นใบลาออก
เนื่องจากว่าเดี๋ยวขอปรึกษาของกรมแรงงานก่อน

ทำไมได้เงินแค่หมื่นสองกับการทำงานแปดปี
งงมากแล้วที่ปัญหาคือ
ไม่พอค่านมลูกแน่นะฮะ

คลอดลูกได้วันหนึ่งวันที่สองเขาก็โทรมาค่ะ
ว่าให้เข้าไปในบริษัทให้ไปเซ็นรับทราบ
ว่าบริษัท เอ จะเอาคนออกอะค่ะ
ก็ตกใจค่ะไม่คิดว่าจะได้ออกค่ะ

ครับ ประมาณเท่าไหร่ หมื่นสอง

ถ้ากลับมาถ้ารับถ้าเซ็นรับไปแล้วอะ
เพราะว่าเราก็อยู่ตั้งเจ็ดแปดปี
มันไม่น่าที่จะได้รับแค่หมื่นสองอะค่ะ

ไม่ตามแน่มันต้องมีค่าชดเชยกี่เดือนก็ว่า
ไปค่าตกใจก็ต้องเพิ่มไปใช่ไหมเธอบอก

แต่พอมีโควิดสิบเก้าเนี่ยมันขายของยาก
ไม่มีลูกค้านะมาเด้ง
นี่คือภรรยาก็ถูกเลิกจ้างแบบกระทันหัน

ไหนจะลูกไหนจะค่าเช่าร้าน

อย่าเพิ่งให้ออกสิหรือถ้าจะให้ออก
คุณต้องจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมายสิ

หมื่นสองแล้วก็มาให้ออกแบบนี้
เธอก็บอกว่ารับไม่ได้นะครับ